มาที่เรื่องที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่อยู่บนทางเท้า
ทางเท้าทางเท้า
คือหมายถึงว่าให้เท้ามนุษย์เดิน
แต่บางอย่างมันไปอยู่บนทางเท้า
ก็คือเกิดกรณีมีแท็กซี่

แล้วก็ไปเจอคนที่เขากำลังเดินอยู่อืม
แต่สิ่งที่ต้องหนีคือคนนะคะไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ
ผู้หญิงคนนี้เขาต้องหนีเพราะแท็กซี่คันนี้ขับมาใกล้เธอ
แล้วนอกจากนี้ยังออกมาตามด่าด้วยเอาง่ายอย่างนี้ละกัน
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียแบบนี้
เป็นเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอนะคะ
แล้วเธอก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังแบบละเอียดแบบนี้
อันนี้คือภาพที่เธอถ่ายเอาไว้แล้วก็ปรากฏบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าวันนั้นวันที่เกิดเหตุเดินอยู่บนถนนแถวสามเศษ
กำลังจะไปทำงานปกติเลยเป็นทางที่เธอไปทำงาน
วันนั้นเธอก็เดินไปเล่นโทรศัพท์มือถือไป
หลังจากนั้นมีรถแท็กซี่คันนี้ก็คือแท็กซี่เขียวเหลือง
ป้ายทะเบียนขอไข่มมแปดห้าแปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ขับออกมาจากซอยแล้วก็เลี้ยวขึ้นมาทางเท้าเลย
ตอนแรกเธอคิดว่าคนขับรถแท็กซี่จะกลับรถ
แต่ไม่ได้กลับรถสิคะเหยียบคันเร่งเข้ามาประชิดตัวเธอ
ซึ่งกำลังเดินอยู่บนทางเท้าเกือบจะชน
เธอก็กระโดดหลบจากนั้นก็เลยอ้าวนี่มันทางเท้าเนี่ย
คิดได้แว๊บในใจไงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ถ่ายรูปรถแท็กซี่คันนี้เอาไว้กะจะส่งให้เพื่อนดู
แต่หลังจากนั้นเดินมา หันหลังเดินมาประมาณห้าร้อยเมตร
ผู้ชายคนที่เป็นคนขับแท็กซี่เดินตามเธอมาแล้วก็มาถามเธอ
คุณถ่ายรูปรถผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เธอก็เลยตอบกลับไปก็ไม่มีปัญหาอะไร
เห็นจอดอยู่บนทางเท้าแท็กซี่ก็ตะโกนกลับมาเลยนะคะ
คุณเป็นขนส่งเหรอละเมิดสิทธิ์ผมเกินไปหรือเปล่า
ตอบโต้กันไปกันมาเธอก็เลยตอบกลับไปอีกที
ทางเท้าเป็นที่สาธารณะหรือเปล่าคะมันใช่ที่จอดรถหรือเปล่า
ดิฉันคงไม่ถ่ายถ้าคุณไม่เกือบชนดิฉันเมื่อสักครู่นี้
จุดที่มีการโต้เถียงกันก็คือจุดซึ่งเธอเลือกที่จะหยุดยืน
ก็คืออู่ซ่อมรถ เพราะเห็นว่ามีคนอยู่เยอะไงคะ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็จะมีคนช่วยนะคะ
เถียงกันไปโต้เถียงกันมาคนขับรถแท็กซี่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปเธอกลับเหมือนกัน
หลังจากนั้นเถียงกันไปเถียงกันมานะคะคนอยู่ในอู่เห็นท่าไม่ดีแล้ว
ออกมาช่วยแยกนะคะแล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินจากไป
คนขับรถแท็กซี่ก็เดินกลับไปที่รถของตัวเอง
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ใช้เฟซบุ๊ครายนี้เป็นผู้หญิงด้วยบอกไม่ปลอดภัยเลยรู้สึกไม่ปลอดภัย
ขณะเดินบนทางเท้าแท้ๆยังถูกคุกคามแบบนี้ทั้งจะชนแล้วแถมตามมาต่อว่าโดยหลังเกิดเหตุ
เธอแจ้งไปแล้ว หนึ่งห้าแปดสี่ ก็คือสายด่วนเกี่ยวกับรถสาธารณะเนี่ยนะคะ ได้ร้อง เรียนถึงรถแท็กซี่คันดังกล่าว เพราะภาพเธอค่อนข้างชัดเจนนะคะ มีทะเบียนเห็นชัดเจนเลย แต่เธอบอกยังไม่มีความคืบหน้า ค่ะ
จะให้คนที่เห็นเรื่องนี้แชร์ต่อไปเพื่อให้เกิดผลขึ้นมาค่ะ